คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ค่ะที่เป็นอุบัติเหตุชนกันสนั่นแยก
รถกระบะสองคันยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันชนกันนะ
คันนึงเนี่ยมากันสี่คนคันนึงมาคนเดียว
ปรากฏว่าคนขับทั้งสองคันสลบเลยนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะจุดตรงนี้คือแยกไฟแดงถนนตัดใหม่สุรินบุรีรำนะคะ

แล้วบนทางเท้าที่เป็นเกาะกลางถนน
ทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพนี่พังยับเลย
โดยเฉพาะด้านหน้ารถกับฝั่งข้างคนขับ
ล้อฝั่งขวาเนี่ยโอ้โหดูสิทั้งล้อหน้าล้อหลังเนี่ยหลุด กระเด็นเลยนะคะครับ
แล้วเห็นไหมไอ้ที่กระจายอยู่ที่ถนนนั่นเป็นพวกเครื่องมือช่างต่าง

คนขับรถคันนี้เนี่ยสลบอาการสาหัสนะคะ
แล้วก็มีผู้โดยสารอีกสามคนก็บาดเจ็บ
คือทั้งสี่คนเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถแบ็คโฮลของบริษัทหนึ่ง

สีบรอนเงินเหมือนกันทะเบียนสุรินคู่กรณีค่ะ
แต่ว่าสภาพคันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยยับ
ล้อหน้าด้านซ้ายยุบเข้าไปด้านในเลย
หน้ารถพังเสียหายกันชนหลุด
แล้วในรถกระบะนี่นะเจออาวุธ
เอ๊ะทำไมรถคันนี้ถึงมีอาวุธสงคราม
คนขับรถเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์
ก็สลบอาการสาหัสเหมือนกันค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้น
กระบะของช่างซ่อมแบ็คโฮลเนี่ยนะวิ่งมาทางบุรีรำ

เขาก็ขับมาด้วยความเร็วอะค่ะกระบะของช่างซ่อมแบ็คโฮเนี่ยนะ
จังหวะนั้นมีกระบะของตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย
มาจากถนนตัดใหม่ฝ่าไฟแดงมา
ก็เลยถูกรถของช่างซ่อมแบ็คโฮลชนเข้าเต็มแรง
คนขับทั้งสองคันบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวถ้าเกิดอาการทั้งคู่ดีขึ้นก็จะมีการเชิญมาสอบสวน
แล้วก็ดูว่าใครผิดใครถูกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ